คุณผู้ชมเคยได้ยินประโยคนี้ไหม

ผมก็ยอมรับบางครั้งผมก็เรียนมาแต่ผู

ยังแก้ไม่เป็น

แมวตัวนี้โอ้โหผูกไว้ซะ
แก้ไม่ไหวต้องให้คนมาช่วยฮะ

ก็เนี่ยขึ้นไปบนหลังคาเนี่ย

ชาวบ้านเขาก็เลยต้องตามพี่กู้ภัยมาช่วยครับ

ต้องใช้บันไดพาดเอาไว้แบบนี้
แล้วขึ้นไปจับตัวแมวมันลงมา

มีชั้นแรกแล้วก็ต่อไปอีกหนึ่งชั้นนะ
เอาลงมาเนี่ยใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะครับ

โอ้โหพาลงมาเนี่ยเขาบอกว่าเจอนะ
เป็นแมวที่สีมันเป็นสีเทา

คือเขาบอกว่าแมวตัวใหญ่เท่ากับหมูเลยเหรอ

หมูน้อยหรือเปล่าตัวเล็กอะ เออดีดูดู

เออแต่ก็ดูแล้วมีความอ้วนล่ำ
สุขภาพดี เจ้าตัวนี้ครับ น่ารักจะตาย

จอร์จ จอร์จมาก มันยอด

ไปอยู่บนยอดหลังคาเลยเหรอจอร์จ

เจ้าจอร์ดครับจับลงมาจนได้
เมื่อวานช่วงหัวข้ามได้ยินเสียงจอร์ดมันร้อง
โอ้ซาร่าโอ้ซาร่าซาร่าอยู่ไหนซาร่า อันนั้นคนละจอร์จ

เอาจับลงหน่อยกระสอบหรือถุงอะไร
ตอนนี้ไปอยู่ในกระสอบแมว
เดี๋ยวแล้วจะเอาแมวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหรือยังไง
ไปปล่อยคืนสู่เจ้าของ

มันน่าจะเป็นพันธุ์ผสมแหละดูจากสีนะ

คือเจ้าของเดินหาอยู่พักใหญ่แล้วเพื่อนบ้านก็
เนี่ยบอกอยู่บนหลังคาบ้านนี่แหละ
ตัวเขาเองจะขึ้นไป ไปช่วยมันก็ไม่ไหวไง
ก็เลยโทรไปตามเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเอา
โอ้จอร์ดลงมาเถอะจอร์ด
จอร์จถ่ายรูปไม่สบอารมณ์เลยจอร์จ
แต่แมวเป็นงี้บางที ชอบไปอยู่ที่สูงน่ารักอะ
ไปแบบไม่รู้ตัวหรอ อย่างบ้านผมก็ไม่ได้สูงมากนะ
ไปเกาะอยู่ตรงขอบประตูบ้าน
ไปกันสองตัวเจ้าทองขาวกับเจ้าโคนี่
แล้วไปเกาะอยู่ตรงนั้นโดยที่คนในบ้านไม่รู้
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คนในบ้านตามหาจนทั่ว อะไร
ก็ยืนมองคนหาอยู่ ใช่แล้วมันก็ยืนมองแล้ว
แล้วตะโกนเรียกด้วยนะมันไม่ตอบ

จริงคือรอดูปฏิกิริยาของเราเวลาตามหามันเป็นยังไง

พ่อผมอะสิต้องปีนขึ้นไปเอามันลงมา
ทำไมคุณไม่ปีนทำไมคุณให้พ่อปีน

อ๋ออย่างนี้แหละพฤติกรรมของแมว